รอบชิงอันดับสามวันนี้ทีมชาติไทยก็ดวลกับทางฟินแลนด์นะครับ
นาทีที่เก้าไทยนำก่อนนะครับ จังหวะนี้กริดนะครับ
ปาดไปเสาสองแล้วก็เป็นอิทธิชาประภาพันธ์ยิงให้ทีมไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์
แต่ว่านาทีสิบเอ็ดครับตีเสมอได้ครับฟินแลนด์จากทางจอห์นนี่คอเปล่านะครับ
ยกบอลข้ามหัวเข้าไปแล้วก็นาทีสิบห้า ฟินแลนด์นำ สองหนึ่ง นะครับ
คอเวล่านั้นฉกบอลจากสุภวุฒิเถื่อนกลางแล้วก็ยิงให้ทีมนำสองหนึ่ง
แต่ว่านาทีสิบห้าครับไทยมาได้จุดโทษจุดที่สองนะครับ
แล้วก็เป็นอิทธิชาประภาพันธ์ยิงเข้าไป

แต่ไม่มีประตูต้องโดนจุดโทษตัดสิน
ปรากฏว่าห้าคนแรกพลาดไปคนละหนึ่งคนนะครับ

ก่อนที่ไทยเอาชนะไปได้สุดระทึกเลยนะครับ
ต่อหก ก็คว้าอันดับสามไปครองนะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศครับต้องบอกว่าเป็นเกมห้าดาวเลยครับโมร็อกโกเอาชนะแชมป์เก่าอิหร่านไปสุดมันเลยนะครับสี่ต่อสามโมร็อกโกได้ประตูชัยในจังหวะนี้ครับช่วงต่อเวลานาทีสุดท้ายจากการชาร์จจ่อ
ของยูเซฟโจอุสนะครับก็ทำให้โมร็อกโกนั้น
คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองครับ